หัฐกรรมพื้นบ้านน่าจะมีความสำคัญมากจึงได้นำไปตั้งเป็นชื่อสถานที่ต่าง
เช่นตรอกช่างนาค ตรอกโรงโคมซอยช่างศักดิ์คลองโรงไหมคลองโอ่งอ่าง
และอื่นอื่นเป็นต้นในกรุงเทพมีตำบลนางเลิ้ง
ซึ่งเป็นชื่อโอ่งขนาดใหญ่ประเภทหนึ่ง และในตำบลนี้มีถนนอยู่หลายสาย
ที่มีชื่อเป็นภาชนะสำหรับใส่น้ำเช่นถนนกะออมซึ่งเป็นหม้อน้ำชนิดหนึ่ง
ถนนพะเนียงนอกจากเป็นชื่อดอกไม้เพลิงแล้วยังหมายถึงหม้อน้ำ
ซึ่งมีรูปร่างอย่างหม้อขนนหรือหม้อถนน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน